ไปเจอสิ่งที่แปลกใหม่ขึ้นมา
บึ้งเคยเห็นใช่ไหมเราเคยเห็นแต่ข่าวเรื่องของโชคลาภ

แต่นี่คือบึ้งชนิดใหม่พันธุ์ใหม่ที่เพิ่งค้นพบ
ให้ชื่อว่าบึ้งปล้องไผ่พระเจ้าตากศิลป

เขาเอาภาพที่นักวิจัยลงพื้นที่ไป
เอามาให้ดูว่าเขาลงแบบนี้นะเขาทำแบบนี้นะ
หน้าตาเป็นแบบนี้ก็มาอธิบายให้ฟังว่าเขาไปเจอมาอย่างไร
บึ้งปล้องไผ่พระเจ้าตากศิลปบึ้งสกุลใหม่ของโลกที่อยู่ในป่า
คือบึ้งอันนี้มันอาศัยอยู่ในปล้องของต้นไผ่เท่านั้น
ขนาดตัวมันประมาณสักสองถึงสามเมตร
นะฮะขออภัยสองถึงสามเซนติเมตรครับ

แล้วมันก็ใหญ่โตไปตามอายุของมัน
มันจะออกไปหากินอาหาร
คือกินสัตว์ขนาดเล็กหรือว่าแมลงในช่วงตอนกลางคืนนะฮะ
คนที่โชว์อยู่เนี่ยคือคุณโจโฉนะครับ
ทีมวิจัยที่ค้นพบบึ้งสกุลนี้ประกอบไปด้วยนายนารินชมพูพวง
อาจารย์ประจำคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
นายชาวริสส่งแสงโชธเป็นนักแมงมุมวิทยาจากคณะวรรณศาสตร์ของมเกษตร
แล้วก็นายวุฒิไกรไข่แก้วเป็นนักวิชาการอิสระ
แล้วก็มียูทูบเบอร์คือโจโฉที่เขาเป็นคณะนี้ลงไปในป่า
เดินป่าที่จังหวัดตากนะครับ อาจารย์นารินเนี่ยนะฮะของมขอนแก่นบอกว่า
เหตุผลที่ตั้งชื่อว่าบึ้งปล้องไผ่พระเจ้าตักศิลป์เพราะ
เพราะสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชเคยดำรงตำแหน่งพระยาตากเจ้าเมืองตาก
ก่อนจะปราบดาพิเศษขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ทางคณะผู้วิจัยก็เลยเห็นควรตั้งชื่อบึ้งนี้ขึ้นมานะครับ
เพื่อเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน
บึ้งโปร่งไผ่พระเจ้าตากสินนั้นได้รับการตีพิมพ์ลงในวารสารวิจัยนานาชาติแล้ว
ชื่อว่าสุขีเมื่อวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมานะฮะ
เป็นกลุ่มบึ้งในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถูกพบในป่าไผ่บนภูเขาสูงกว่า หนึ่งพัน เมตร
ในจังหวัดตากของประเทศไทย และเป็นบึ้งที่หายากที่สุดในไทย
เป็นการค้นพบครั้งแรกในรอบหนึ่งร้อยสี่ปีของเอเชียด้วย
เอาข่าวนี้มาให้ฟังเพราะอะไรรักษาผืนป่ากันไว้
รักษาสัตว์ป่าเอาไว้มันหายากขึ้นทุกวัน
ป้องกันบึ้งสายพันธุ์นี้มันจะศูนย์พันธุ์กันไปนะครับ อืม
บึ้งสกุลใหม่ของโลกแล้วบึ้งตัวนี้ให้เลขป่ะ